พูดถึงแม่น้อยโพงามค่ะนานทีแม่น้อยเนี่ยนะ
จะออกมาให้สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์กันแบบสักทีนึง
มีโอกาสบันเทิงไทยรัฐได้เจอกับแม่น้อยโพงาม
ก็เลยถามแม่น้อยหน่อยไม่ได้ถามเรื่องแม่น้อยนะ
ถามเรื่องของลูกสาวแม่น้อยนี่แหละ
ความรักของลูกสาวอย่างคุณแย้หญิงเนี่ย
กับว่าที่ลูกเขยไฮโซตูนตุลยเทพเนี่ยค่ะ

แล้วเลิกวิวงวิวาอะไรอย่างนี้มีไหมมาตอนไหน
ได้ข่าวว่าแม่น้อยตอนนี้อยากอุ้มหลานใจจะขาดแล้วเด้อจ้า

ขอบคุณที่เป็นห่วงบรรยายลูกแม่นะคะ
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนด้วย

เขาว่าอย่างนั้นแต่แต่อันนี้ก็บอกว่าต้องรอต้องรออีกฝ่ายหนึ่ง

แต่เห็นได้ข่าวว่าอีกฝ่ายนึงไปดูบอลเดือนปีแล้ว
เราก็เห็นเขาเกินแล้วเป็นผู้ชายก็บอกว่าเกินไว้
ก็ให้แม่ดูว่าจะถูกใจไหมอะไรไหม

ฉันจะไปรู้ได้ไงแต่เขาดูแล้วยังไม่ได้บอกดิฉัน
อาจจะเป็นปีนี้ปีหน้าปีไหนก็เรื่องของเขา
ที่เคยพูดไว้ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็แล้ว
แต่จะพูดว่าให้เขารักลูกเราครึ่งหนึ่งของเราก็พอ
แต่ตอนนี้มันเกินครึ่งเกินลิมิตเลยแบบดีมาก
ก็เลยนึกในใจว่า แม่จะบอกหนูนะว่า
ไม่แต่งก็ได้นะจูงมือเข้าโบสถ์แล้วจบก็ได้นะ
คือเรื่องของเรื่องรีบปั๊มลูกมาให้ฉันเร็ว

ประเด็นคือคุณแม่เนี่ยอยากอุ้มหลานมากอยากได้หลานมากเลย

ฝากไปถึงพี่ตุ๋นก็แล้วกันไม่ฝากคุณยาย่าหญิงแล้ว

แม่น้อยเนี่ยเป็นคนที่ห่วงลูกสาวมาก

การที่ออกมาบอกแบบนี้ว่าลูกว่าที่ลูกเขยคนนี้